คุณผู้ชมครับในยุคที่เศรษฐกิจชะลอตัวมากแบบนี้นะครับ
แล้วข้าวของแพงนะอย่าได้วางอะไรนะคุณวราพร
อะไรที่ไม่เคยหายมันก็จะหายอย่างที่นี่อะไรหายบ้าง
กระถางทูบวัด กระเทียม มะนาว หายฮะ อืมกระเทียม ค่ะ สิบห้าสิบสาม สิบห้าสิบสาม สิบห้าสิบสามสิบ
เก็บเข้าบ้านให้หมดเก็บให้มิดชิดนะครับ
อะไรที่ไม่เคยหายมันหายุคนี้ฮะ
เอาเหตุการณ์แรกก่อน สิบห้า มิถุนายนสักบ่ายโมงได้
ที่วัดตองปุตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลบบุรีครับ
ผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ทีเดียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ย่องเข้ามาในวัดเททรายออกจากกระถางทูบทองเหลือง
คือก็มูลค่า หกพัน บาทแหละไม่ใช่น้อยยกไปหนึ่งอัน
แล้วก็เอาจากกันทองเหลือง อันละสักประมาณ สามพัน บาทได้นะฮะ
อีกสองอันนะครับแล้วเอาของทั้งสามชิ้นเนี่ยใส่ถุงพลาสติก
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยฮะ
วัดก็เลยส่งตัวแทนเข้าแจ้งความที่สพเมืองลบบุรีครับ
จากนั้นวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ชาย
ต้องสงสัยได้หนึ่งคนเอามาตรวจปัสสาวะนะครับ
พบสารนะฮะเม็ดแอมเฟตามีนนะครับหรือว่ายาบ้าปนปะปนอยู่
แต่ผู้ต้องสงสัยรายนี้ให้การปฏิเสธทั้งข้อหาเสพยา
แล้วก็ข้อหารักทรัพย์ในวัด
ก็นะฮะ ทำยังไงถึงจะพิสูจน์ได้อะนะครับ
ว่ามีหลักฐานแสดงตัวตนชัดเจนในช่วงเกิดเหตุนะครับ
ก็จะหลุดพ้นข้อเก่าหาแต่ข้อหายาเสพติดเดี๋ยวพิสูจน์กันไป
ตามพยานหลักฐานผู้ต้องสงสัยรายนี้นะครับ
จะใช่หรือไม่ใช่คนร้ายตัวจริงเดี๋ยวตำรวจนะครับ
ขอพิสูจน์ข้อที่จริงเขาบอกว่าพิสูจน์ได้แน่นอน
ขณะนี้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่รวบรวมหลักฐาน
แล้วก็เบาะแสต่างต่างเพิ่มเติมแล้วเชื่อว่าคนร้ายยังไงก็นะฮะ
จะจนด้วยหลักฐานส่วนอีกเรื่องลงใต้ไปโน่นเลยสงขลาครับ
แถวโรงเรียนเทศบาลสองตะบนบ่อยางอำเภอเมือง
คนร้ายเป็นผู้ชายครับขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วก็เดินไปเอาถุงมะนาวถุงกระเทียมถุงใหญ่มูลค่าประมาณหนึ่งพันบาท
ฮะ หิ้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปคุณผู้ชมนี่ครับวนมาแล้ววนมาแล้วนะฮะแล้วก็ลงไป
เนี่ยครับลงไปหยิบกระเทียมถุงมะนาวถุง แต่แบบเป็นถุงใหญ่เหมือน ค่ะ
เหมือนเขาซื้อไปขายซื้อไปทำอาหารนั่นแหละฮะหนีไปน่าจะเฉยเลย
คุณพันธิวาเจ้าของร้านเล่าบอกว่าโอ้โห
แถวนี้เหรอโอ้โหอยากจะบอกว่าขโมยยุงกว่า ชุมกว่ายุงอีกนะฮะ
เรียกร้องให้ตำรวจดูแลประชาชนมากกว่านี้หน่อย นะครับโอเคละมูลค่า ค่ะ
อาจจะไม่เยอะแต่รวมหลายครั้งเข้าก็เอาอยู่

คนทำมาค้าขายกำไรก็ไม่ได้มาก
ทำแบบนี้มันเสียความรู้สึกจริงครับ

กำไรก็น้อยอะค่ะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย

ถ้าเกิดที่บ้านลำบากจริงมาขอพิมก็ให้นะคะ

ให้ความสำคัญกับเรื่องโจรย่องเบาโจรขโมยเนี่ยค่ะ
เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยโดนกันบ่อยมาก
ไม่ว่าจะเป็นพวกถังแก๊สของแม่ค้าที่หาบเร่ค่ะ

เพราะว่าให้ชาวบ้านเนี่ยบางทีไปหากันเองอย่างนี้

ก็อยากฝากคุณตำรวจตรงนี้ด้วย

ของเล็กน้อยถ้ายังต้องมาระวัดระวัง